มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเนี่ยใครพี่ก๊อฟลูกชายอาหลองนั่นเอง

ส่วนใหญ่ทำละครป้อนช่องเจ็ดไม่ใช่เหรอ
แต่พี่ก๊อฟบอกเลยว่าไม่สวิตช์กลับไปช่องนู้นนะ

ก๊อฟเองก็พร้อมจะอยู่ข้างคุณพ่อที่รักเสมอค่ะ

ก็มันออกอาทิตย์ถึงสามวันมีสิบสามตอนก็จบไว
เรตติ้งก็เดี๋ยววันจันทร์รู้ครับว่าจบเท่าไหร่
แต่ว่าพีคสุดก็หก

ก็เป็นห่วงคุณพ่อเสมอครับแต่ว่าก็เดี๋ยวถ้ามีขึ้นสารจริงต้องโทรคุยกัน
คุณพ่อล่าสุดตอนไหนคะ

ก็ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ซีเรียสครับไม่ได้ซีเรียส ค่ะก็เกาะติดกันต่อ
ไปนะคะว่าคดีของอาหลองไปถึงไหนนะคะ